อย่างที่บอกไปวันนี้มีข่าวดีมาเริ่มต้นกันเลยนะฮะ
ล่าสุดรัฐบาลบอกว่ายังไม่ขึ้นค่าไฟ
จะมีการตรึงค่าเอฟทีต่อไปสี่เดือน
นั่นหมายความว่าค่าไฟจะไม่ขึ้นสี่เดือนหลังจากนี้
ก็เป็นการบรรเทาเรื่องของค่าครองชีพ

จำนวน สิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์ต่อหน่วยครับส่งผลให้ค่าไฟเฉลี่ยอยู่ที่ สามบาท หกสิบสาม สตางค์ต่อหน่วยไม่เปลี่ยนแปลงจากงวดก่อน
ก็คงที่แบบนี้ไปนะครับนะฮะไปจนถึงสี่เดือน
เลขาธิการกกพบอกว่า แม้ว่าอัตราแลกเปลี่ยนก็คือค่าเงินบาทต่างๆเรื่องของราคาน้ำมันเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะจะเรื่องของค่าเงินบาทจะผันผวนก็ตาม
แต่ว่าผลจากการกำกับประสิทธิภาพในการดำเนินงานของการไฟฟ้าในปีที่ผ่านมาคือ
เพื่อเป็นการบรรเทาค่าครองชีพให้กับประชาชนนะฮะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเราทราบพอดีว่าช่วงหน้าร้อนหน้าแรงแบบนี้
คนใช้ไฟเยอะ เออมันจะมีพีคของช่วงช่วงเดือนพฤษภาคมเมษายนนี่แหละ ใช่ค่ะ
ยังไงถึงแม้ค่าไฟไม่ขึ้นประหยัดไฟกันหน่อย
ใช่ก็อาจจะมีการจัดเวลานะจัดระเบียบเวลาว่าเราจะเปิดช่วงไหนอย่างไรอะไรอย่างนี้

ค่าปิดซะเช้าตู่แบบนี้สักตีสี่ตีห้าก็ปิดซะ